เริ่มต้นกันด้วยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่นครราชสีมาก่อนนะครับท่านผู้ชมครับมันมีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเกิดขึ้นทำให้มีทีมกู้ภัยเสียชีวิต เพราะว่าเขากำลังจะไปช่วยอุบัติเหตุรถทัวร์โดยสารที่ตกร่องกลางถนน ระหว่างที่กำลังจะมาช่วยเนี่ยไปพุ่งชนรถอีกคันหนึ่งนะฮะแต่ดูเหตุการณ์แรกก่อนนะคค่ะ อืม รับนี่เป็นทีมกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดนครราชสีมาที่ไปช่วยเหลือผู้โดยสารกว่า
ชีวิตที่ได้รับบาดเจ็บในรถทัวร์โดยสาร หลังจากเสียหลักพุ่งตกลงไปในร่องกลางถนน ในพื้นที่ตำบลธงชัยเหนืออำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะฮะทีมกู้ภัยก็ไปช่วยผู้บาดเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาล โชคดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้เสียชีวิต
การตรวจสอบพบว่า บริษัทเจ้าของรถทัวร์สายนี้เนี่ยเป็นรถทัวร์ที่วิ่งประจำทางสายศรีสะเกษกรุงเทพ กำลังนำผู้โดยสารจากศรีสะเกษจะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ คนขับรถ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุฝนตกลงมาอย่างหนักครับพอมาถึงจุดเกิดเหตุจู่จู่ก็มีลมกระโชกแรงมาเลยนะฮะ
ปะทะกับตัวรถแล้วรถก็เสียหลักพลิกคว่ำตกร่องกลางถนนไปเลย
คือนอกจากคนขับรถบอกว่าจะงุนงงแล้ว
ผู้โดยสารที่มากับรถก็งงนะคุณเขียนมาสอน
เพราะว่ารถเขายืนยันว่าเขาวิ่งมาช้าแค่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เพราะว่าฝนมันตก สงสัยเจอช่วงลมพัดมาใส่พอดีนะครับ
แต่ระหว่างที่ทีมกู้ภัยกำลังช่วยเหลือจุดนี้อยู่เนี่ย
มีทีมกู้ภัยอีกคันนึงกำลังมาเพื่อจะมาช่วยเหมือนกัน
เดี๋ยวท่านดูภาพจากกล้องหน้ารถของกู้ภัย
คันที่กำลังจะมาช่วยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ กำลังวิ่งมาเลยจะมาช่วยเหตุเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็ชน ใช่ค่ะ
นี่ฮะเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับ
ที่เกิดขึ้นกับเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
เพราะว่ารถกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดอีกคันหนึ่ง
ขับมาด้วยความเร็วจะมาช่วยเหลือผู้โดยสาร
แล้วก็ไปพุ่งชนท้ายรถหกล้ออย่างจังเลยนะครับ
ทำให้ด้านหน้ารถกู้ภัยนี่แบบพังยับเลยนะครับ
เพื่อนทีมกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดที่มาถึงก่อน
ก็ต้องมาใช้เครื่องมือตัดทางช่วยเหลือผู้ที่อยู่ในรถที่ได้รับบาดเจ็บสามคนนะครับ
ส่งโรงพยาบาลนะฮะแล้วก็เสียชีวิตไปคนหนึ่งนะครับชื่อ
นางสาวมาริสาวิลัยกรวดอายุยี่สิบสองปี
คนขับรถบรรทุกหกล้อบอกว่าขณะขับรถกำลังจะกลับบริษัท
เห็นข้างหน้าว่ามีรถติดเป็นทางยาวก็คิดว่าคงมีอุบัติเหตุแน่
ก็เลยชะลอความเร็วของรถแล้วก็ขับไปอย่างช้า
เปิดไฟกระพริบแล้วนะเพื่อเตือนรถคันหลังที่ตามมา
แต่จู่ก็มีรถที่ขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนท้ายอย่างจัง
แล้วก็นี่แหละฮะมีน้องที่เสียชีวิตคนหนึ่งนะครับ
ชื่อว่านางสาว มาริสาวิไลกรวด อายุเพิ่ง ยี่สิบสอง ปีมาริสา
ใช่ค่ะเพื่อนคนใกล้ชิดก็โพสต์ภาพแสดงความเสียใจในโลกโซเทียลกันเยอะเลยนะคะ
เพราะว่าอายุยังน้อยแล้วก็มาช่วยเป็นอาสากู้ภัยเนี่ยค่ะแต่สุดท้ายก็ต้องมาเสียชีวิตนะคะ
ก็เลยทำให้อุบัติเหตุทั้งสองจุดนะฮะก็คือรถทัวร์โดยสารที่ตกร่องกลางถนน
กับรถกู้ภัยที่ชนรถบรรทุกหกล้อชนท้ายที่จะมาช่วยเนี่ย
มีผู้บาดเจ็บเกือบสามสิบคนเสียชีวิตไปหนึ่งคน